มาดูเรื่องราวดีของหนุ่มหล่อคนนี้กันหน่อยดีกว่าเต้ยพงศกรค่ะ
บอกเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งมีกิจกรรมร่วมบุญกันกับบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับคนรักเต้ย
วันคล้ายวันเกิดอายุสามสิบเอ็ดปีปีนี้นะคะ
หล่อมากงานใหญ่เนอะ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองค่ะวันเกิดหนุ่มเต้ย
แต่ว่าเพิ่งได้โอกาสไปร่วมบุญกับเหล่า เอฟ ซี ไปถึงอำนาจเจริญเลย

แล้วต้องบอกว่าอบอุ่นไปด้วยความน่ารักของเต้ยแล้วก็บรรดาแฟนคลับ
อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญไปกับกิจกรรมต่างค่ะ
โดยเฉพาะการที่เต้ยนี่นะเขาเอาเงินที่ร่วมกับแฟนไปร่วมบริจาคให้กับโรงเรียน
เพื่อเป็นทุนการศึกษากับน้องนักเรียนคุณดูสินะฮะ
แล้วก็นำเงินไปร่วมทำบุญถ่ายชีวิตโคกระบือด้วย
ลงพื้นที่ไปไกลถึงอำนาจเจริญใช่ไหม
ครั้งนี้แน่นอนว่ามีโอกาสทักทายพ่อแม่พี่น้องในท้องถิ่นด้วย
แล้วเจอนุ่มเต้ยทั้งทีแม่แต่ละคนไม่ธรรมดา
ขอร่วมวงเซิงซ่ากันสักหนึ่งยก
บอกเลยว่างานนี้มวลอยู่เด้อ
วัดนี้สวย มากจริง ที่นี่มีพญานาคองค์ใหญ่มากค่ะถ่ายรูปออกมาโอ้โห สวยงาม มาก นะคะ หลายสวย มาก สวยๆๆ อลังอะ เออ
วัดภูมโนรมจังหวัดมุกดาหารเอาเป็นว่า happy birthday หนุ่มเต้ยด้วยนะคะเห็นบอกว่าที่นี่มีพญานาค